คุณผู้ชมคะเรื่องราวดียังมีให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับพิธีกรรายการแชร์ข่าวสาวสตรองของเราพี่แอฟทักษะออนค่ะ
เขาขอเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่มาเชิญชวนให้ประชาชนคนไทยของเรานะคะ
ร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือโรงพยาบาลต่าง
และในโอกาสมหามงคลที่เพิ่งผ่านพ้นไป
แอฟบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเธอรู้สึกประทับใจกับภาพความรักความสามัคคี
ที่ทุกคนมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ
เป็นนักแสดงเราก็ใช้ชื่อเสียงหรือว่าการที่เราเป็นที่รู้จักเนี่ย
ช่วยประชาสัมพันธ์งานดีต่าง
เช่นงานการกุศลงานมูลนิธิ
งานช่วยเหลือ เรียรายเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย

คนไทยทุกคนรู้สึกปลื้มใจค่ะ
ว่าเราไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานสักพักนึงแล้ว
เราก็เห็นว่าทุกคนเนี่ยก็มีใจเป็นหนึ่งเดียวกัน
ทุกคนก็ยังเห็นว่าสถาบันพระมหากษัตริย์
เป็นที่รวมจิตใจของคนไทยอยู่เสมอ
แน่นอนนะคะว่าประชาชนคนไทยก็รู้สึกเช่นเดียวกัน